พระลูกศิษย์เสพยาคากุฏิเลย

ก็อัตมาเสพมาตั้งแต่ก่อนมาห่มผ้าเหลืองแล้ว
นี่คือเหตุผลได้เหรอคะนี่ค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปนะไปที่กุฏิแห่งนี้

ในพื้นที่ตำบลลำปัมอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงค่ะ
คือทางตำรวจชุดสืบสวนเขาก็ขยายผลจับกลุ่ม
เขานำกำลังเข้าไปตรวจสอบกุฏิของพระจริยวัตรธรรโม

ตอนที่เข้าไปตรวจค้นเนี่ยเจอในดำศิวกรสุขแดงอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นลูกศิษย์พระรูปนี้แล้วก็เจอของกลางค่ะ
ยาบ้าเจออยู่สองถุงคุณผู้ชมเอามานั่งนับนับนับนับดูยี่สิบห้าเม็ดวางอยู่บนโต๊ะไม้ในกุฏินี่แหละ
แล้วก็เจอมือถือสองเครื่องเจอมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนยึดทั้งหมดเอาไว้เลยค่ะ
จากการสอบสวนทั้งคู่ให้การรับสารภาพเสพยาขายยาจริง
พระบาสเนี่ยออกเงินให้นายดำไปซื้อยาบ้าจากพ่อค้าที่อยู่ใกล้ๆวัดนี่แหละเอามาเสพพอเสพเสร็จแล้วปั๊บก็แบ่งขายกับลูกค้ารายอื่น
ช่วงที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่มนะ ตกใจไง รู้ว่าเฮ้ยเจ้าหน้าที่มาทำยังไงดี เอายาบ้าใส่โถส้วม กดชักโครก
อันนี้ทิ้งไปแล้วส่วนหนึ่งนะส่วนที่เหลือเนี่ย ที่ตรวจยึดได้นะอันนั้นคือทิ้งไม่ทันค่ะ
แล้วนอกจากนี้พระบาสก็ยังให้การอีกนะคะ บอกว่าเสพยาบ้ามาก่อนบวช เบื้องต้นก็คุมตัวพระบาสที่ตอนนี้เป็นนายบาสแล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ลำปำดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ค่ะ